มีข่าวที่เป็นกระแสอยู่ในความสนใจ
ก็คือเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งที่บอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ

ชอบเรียกเขาให้ขับรถไปรับไปส่ง
ทีมข่าวลงไปตรวจสอบเรื่องนี้เลยค่ะนี่เป็นประเด็นที่หลายคนกำลังจับตาดูนะคะ
กรณีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งย่านบางใหญ่เนี่ยค่ะถูกโชเฟอร์แท็กซี่วัยห้าสิบสองปี
แจ้งความดำเนินคดีฐานกระทำอนาจารย์เพราะว่าทนไม่ไหวค่ะ
เจ้าอาวาสรูปนี้มักเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันให้ขับรถมารับส่ง
แต่พอมาถึงก็พยายามใช้อุบายหวานล้อมให้มีเพศสัมพันธ์กัน
พฤติกรรมนี้เริ่มต้นนะคะแท็กซี่บอกว่าตั้งแต่ปีหกสามค่ะ
ก็มีการว่าจ้างให้ไปภูทับเบิก ห้าพัน บาท
เจ้าอาวาสอ้างว่ามีกิจนิมนต์พอไปถึงแจ้งให้ตนเองเข้ารีสอร์ทขอมีเพศสัมพันธ์
แต่เขาไม่ยอมแล้วก็ถูกคาดคันหนักจนสุดท้ายเนี่ยก็สำเร็จความไคร่นะคะ
ปีหกสี่เจ้าอาวาสรายเดิมติดต่อมาเขาต้องการใช้เงินในช่วงนั้นหนึ่งหมื่นบาท
เจ้าอาวาสก็ให้ไปหาที่กุฏิแล้วก็โดนล่อลวงให้ใช้มือสำเร็จความไคร่
ก็ได้เงินมาไม่ใช่หนึ่งหมื่นแค่หนึ่งพันนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวลงไปพื้นที่ที่วัดอยู่หลังสำนักพุทธนะคะเอ่อ

มีการเข้าไปตรวจโดยสำนักพุทธเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เบื้องต้นยังไม่พบเจ้าอาวาสนะคะ
ชาวบ้านผู้ดูแลวัดบอกว่าเจ้าอาวาสอายุ
บวชเรียนตั้งแต่อายุน้อยที่ผ่านมาไม่เห็นเคยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนนะคะ
ก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้
ทำไมถึงสนใจผู้ชายที่อายุเกินห้าสิบปี ท่านเป็นคนมีน้ำใจ อาการกระตุ้งกระติ้งอะไรไม่มีนะ
ท่านก็เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งอะพระอะแต่การกระตุ้งกระติ้งพระเจ้าวาดบางองค์บางวัดในย่านนี้จังหวัดตรงนี้ออกกระเทยออกแถวออกตุ๊ดมันเห็นชัดบางทีกระตุ้งกระติ้งมีเยอะแยะเราก็มองออกแต่สำหรับพระองค์นี้ไม่มีครับท่านเรียบร้อยท่านสุภาพเจ้าวาดบางวัดเป็นตุ๊ดเรามองก็เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเป็นตุ๊ด
ส่วนตัวผมผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมถามหน่อยคนขับแท็กซี่อายุเท่าไหร่พี่ห้าสิบสองที่ตามที่เป็นข่าวถูกไหม
ถ้าเผื่อผมจะมีพฤติกรรมอย่างนั้นเป็นเจ้าวาดมีตังค์อยู่แล้ว
ไปหาเนรหล่อมาบวชไม่ดีกว่าเหรอมันออกไปนอกวัดด้วย
อาจารย์ท่านอายุสามสิบเก้าครับน่าจะปีห้าหกหรือห้าเจ็ด
ตั้งแต่มรณภาพองค์เก่ามรณภาพไป
ประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดประมาณนี้ผมจำได้ไม่มันหกเจ็ดแปดปีประมาณนี้ครับ
คดีนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเข้าข่ายอนาจารย์
แล้วก็เป็นความผิดยอมความได้แต่ว่าผู้เสียหาย
ประสงค์แจ้งความลงบันทึกเพื่อเปิดเผยพฤติกรรมของพระรูปนี้ค่ะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างติดต่อเข้าให้ปากคำ
แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ตำรวจยืนยันบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยค่ะให้ข้อมูลแล้วตั้งข้อสังเกตด้วยว่า

แต่คู่กรณีที่มาแจ้งความเป็นคนรูปร่างใหญ่
ถ้าหากเจ้าอาวาสพยายามจะใช้กำลังล่วงละเมิด
จะเป็นไปได้หรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ยาก

แล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด
เพื่อความกระจ่างและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ

ข่าวที่คุณวรพรนำเรียนเนี่ยนะครับ
คือนักข่าวรายงานบอกว่าเจ้าอาวาสท่านย้ายไปจำวัด
อยู่ที่วัดในอำเภอบางใหญ่นะครับ

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะนะฮะนำเสนอให้ทราบต่อไป ค่ะ